ลุงรงค่ะครัวลุงรงที่ที่ฉันไปบุกมา
โพธารามมาปรากฏฉันเจอความลับหนึ่งความลับ

แต่เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ

ใช่คือโซนกลางเต็นต์เอาใจคนแบบสายแคมป์เลย

แต๋วเปลี่ยนชุดเป็นโกโกวานะ
ดิฉันคิดถึงนั่นแหละภาพยนตร์เรื่องนั้นเลย

จริงคุณผู้ชมลุงลงเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ที่จะกลับมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะทำไล่ทำนา

แกบอกว่าให้ครอบครัวมีรายได้

ลูกชายนางไม่ชอบถ่ายรูป
ส่วนใบเฟิร์นก็เข้าวงการแน่นอนคุณผู้ชม
ซึ่งถามอีกทีหลายคนก็บอกว่าลุงลงห่วงหรือเปล่า
คือไม่ให้ลูกไปไหนเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ลุงลงหน่อยค่ะ
หลายคนต้องแยกออกนะมีคนด่าลุงเยอะนะลุงรู้นะ
ลุงก็ห่วงลูกสาวลุงไม่ห่วงนะปล่อยเลยตามสบาย
เขาทำงานเองได้แล้วแล้วแต่เขาเลยนะ

เนี่ยปลูกบ้านอยู่ปลูกบ้านให้แม่แม่เขา ปลูกบ้านให้แม่เขาหลังนึงอะอยู่ตรงลานจอดรถอะ
บ้านหลังนั้น ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกไม่เกินเดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวยด้วยอันนั้นขับรถเข้ามานี่สีขาวสง่าเลยสองชั้นครึ่ง
ให้นางเลย อ่าแล้วนางอะ ให้แม่นาง
ก็มานอนกับแม่เขาได้นี่แล้วแต่เขานี่
แต่เฟิร์นบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากมาไม่มีที่นอนอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วนอนกับแม่แม่เขามีห้อง
สรุปให้แม่ด้วยให้ลูกด้วยโอ้นะคะสัมภาษณ์ชิลมากนะคะ
ด้านหลังเป็นน้องแพ้ไหมน้องแกะ
ถ้าไปกินครัวลุงลงก็สามารถเดินชิวได้
ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ใช่ไหมพี่แจ๊ค